กับแฟนสาวรุ่นน้องอย่างน้องใบเตย
ล่าสุดไปเป็นทริปหวานกัน
ที่ประเทศญี่ปุ่นจะหวานสวีทแค่ไหน

ก่อนหน้านี้ถ้าใครหลายคนยังจำกันได้
ตอนน้องใบเตยเพิ่งได้รับปริญญานะ
ก็มีภาพหวานหลุดออกมาให้ได้แชร์กันทั่วโซเชียลเลยทีเดียว
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยก็มีความหวานจัดเต็มมาเหมือนกัน
เขาใช้คำว่าเหมือนจะหวานเงียบแต่มดขึ้นเพียบนะจ๊ะ
ยกให้คู่นี้เลยหนุ่มปั๊บโปเตโต้กับหวานใจวัยใสนะคะ

ต้องเห็นภาพควงกันไปไหนต่อไหนตลอด

ถูกแซวว่าเป็นคู่รักตัวติดกันเป็นคู่รักปลาท่องโกนะคะ
งานนี้หนุ่มปั๊บก็ยอมรับเลยค่ะว่าตัวเองและสาวใบเตยเนี่ย

แล้วก็ชอบที่คู่ของตัวเองมีเวลาให้กันด้วยได้อยู่กันแบบนี้นะคะ
แต่เห็นว่าหวานกันขนาดนี้นะคุณผู้ชมหนุ่มปั๊บขอย้ำเลยว่า
ยังไม่รีบร้อนที่จะมองเรื่องอนาคตแบบว่าแต่งงแต่งงานอะไรอย่างนี้
อยากให้ตัวเองแล้วก็แฟนสาวได้สนุกกับการทำงาน
แล้วก็ใช้ชีวิตแบบนี้ไปอีกสักพักค่ะ

เอาจริงช่วงนี้อาจจะติดหน่อยเพราะว่า

ปีที่แล้วก็คืออาจจะบางเรื่องอาจจะต้องหยุดถ่ายใช่ไหมครับ
ก็เลยเหมือนมีเวลามากขึ้น
ชอบแล้วครับชอบแล้วครับเพราะว่า
อยู่ใกล้มันก็แฮปปี้แหละมันก็ทำให้เรามีชีวิตชีวา
วางแผนชีวิตยังคะแต่งงแต่งงานอะไรอย่างนี้ อ่าก็
เก็บตังค์อีกนิดนึงครับเพราะว่าปีนี้จริงแล้ว
เป้าหมายหลักของเขากับผมก็ชัดเจนเขาก็เขาก็ตั้งใจแสดงเต็มที่
ผมก็ตั้งใจในเรื่องของเพลงเต็มที่
คบเด็กมันก็ดีอย่างนี้แหละค่ะพี่ป๊าบอะไรมันก็ สดใสสดชื่นไปหมดเหรอ
น่าเสียดายเสียดายพี่ปั๊บมากตอนนี้
ทำไมเขามีความสุขก็ดีแล้ว
แต่ว่าก็เอาใจช่วยนะคู่นี้ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่แฟนคลับเยอะมากเหมือนกัน